มีเรื่องมาให้เราได้ลุ้นกันอีกแล้วค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ได้รับแจ้งว่ามีลูกแมวหัวติดอยู่ที่ฝารูท่อระบายน้ำ

ใช่ คือ
อยู่มันโผล่หัวพวดมาอย่างนี้เหรอ
แปลว่ามันลงไปในท่อระบาย น้ำแล้วมันหาทางขึ้นไม่ได้คุณรู้ไหม ใช่

มันก็เลยคิดว่ารูนี้แหละมันจะทำให้มันรอด

ตายแล้วสงสารจังเลยหัวไปติดอยู่ในฝารูท่อระบายน้ำ
ยังไงคือตอนแรกดิฉันคิดว่าเป็นตะแกรงนะเอาจริง

โชคดีมากนะมีคนเขามาเจอ
แล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วย
แต่งานนี้คุณคิดว่าจะต้องช่วยน้องยังไง

คือจะถอยมันก็ไม่ได้แล้วมันติด
คือแมวกระโหลกมันใหญ่คุณ

มันเหมือนมีตรงแก้มตรงกราม
เอาว่าถ้าแบบนี้ต้องทุบเลยไหม
ทุบแมวทิ้ง จะบ้าแล้วทุบแมว ไม่ใช่

ตัวน้องอีกครึ่งหนึ่งอยู่ ข้างนอก โอ้

นึกออกไหมคือไม่รู้จะช่วยน้องยังไงต่อค่ะ

ยังไงมีเรื่องนี้ต่อไหมว่า

นี่ได้แล้วโอ้ดันกลับไปน้องใบตอง

แล้วหายไปอีกท่อหนึ่ง มันตกใจ
มันก็เลยหนีเข้าไปในท่อระบายน้ำ
เดี๋ยวมันไปโผล่อีกรูทำไง แล้วไปโผล่อีกรูนึงทำไง

ไม่ใช่สิไปโผล่อีกรูนึง

เป็นว่าผมหวังว่านะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย

ใช่ค่ะคืออย่างนี้ต้องบอกว่า
แมวมันมันอาจจะชอบอยู่ตามมุดตาม

แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ

แล้วก็ตั้งใจมาช่วยเจ้าน้องแมวตัวนี้เนาะ

ดิฉันคิดว่ามันน่าจะให้คนซาซา

แต่ยังกลัวอยู่ ใช่อาจจะตื่นตกใจอะไรแบบนี้